ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้จะบอกว่าคนที่เห็นภาพแล้วเนี่ยเขาวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
หญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีขับรถเก๋งไปคุณผู้ชมที่ชนบุรีนะคะ
แล้วปรากฏว่าไปชนท้ายเข้ากับมอเตอร์ไซค์
คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนตัวเองค่ะยืนเตะท่าให้ตำรวจถ่ายรูป
คือตำรวจในพื้นที่ต้องลงพื้นที่ไป

แล้วก็ไปถ่ายรูปบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
แต่เนี่ยค่ะถือป้ายทะเบียนของตัวเองแล้วก็ยิ้มคือแบบ

แล้วเธอเหมือนแบบไหว้วานพี่ตำรวจ
หรือว่าไหว้วานพี่กู้ภัยพี่กู้ภัยถ่ายรูปให้หน่อย
ถ้าเธอถือป้ายทะเบียนรถยิ้มร่าเลย
แล้วก็มีการโพสต์ไปทีนี้แหละฮะโอ้โหคนในโลกโซเชียลด่ายับเลย
นะฮะบอกคุณไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับอุบัติเหตุที่คุณเพิ่งก่อไปเหรอ

ส่วนนี้ค่ะรถคู่กรณีที่เธอไปชนท้ายนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ในท้องที่รับผิดชอบของสพสัตหีบนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสุขุมวิทย์กิโลเมตรที่ร้อยเจ็ดสิบ
บริเวณจุดยูเทิร์นหน้าหมู่บ้านเรือนยูงทอง

ที่เกิดเหตุเนี่ยกู้ภัยกับตำรวจสัตหีบไปถึงเนี่ยไปพบมอเตอร์ไซค์
สภาพด้านหน้าพังยับเลยด้านท้ายก็พังนะคะ
งไปสักประมาณสิบเมตรไปพบผู้บาดเจ็บก็คือ
นายสำรานบานสีดำอายุห้าสิบปี
ตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยคุณสำรานนอนหมดสติหายใจรวยริน
กองเลือดศีรษะก็มีบาดแผลฉีกขาด

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือค่ะ
ห่างออกไปสักประมาณห้าสิบเมตรคุณผู้ชม
ไปพบรอยล้อเป็นทางยาวลากลงไปในป่าข้างทาง

คนขับก็คือนางสาวจันทราพรอายุยี่สิบสามปี
ตัวเธอเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
แล้วก็ตอนนั้นไม่มีทีท่าว่าจะสลดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และยังยืนเตะท่า ให้ตำรวจถ่ายรูปอะค่ะดื่มเบียร์เหรอ
ตอนนั้นตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะต้องถ่ายรูป
จังหวะนี้รูปนี้คนวิจารณ์กันเยอะมาก
แล้วมีอมยิ้มด้วยนะคุณนะถ่ายรูป
ตำรวจทำหน้าที่ถ่ายรูปเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามคนขับรถเก๋งนางสาวจันทราพร
เล่าบอกว่าตัวเธอขับรถออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง

เบื้องต้นตำรวจเองมีการตั้งข้อกล่าวหานะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

ซึ่งหลังจากนี้จะนำตัวนางสาวจันทราพรต้องไปเจาะเลือดนะ
เจาะเลือดที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจหาวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือไม่
ถ้าเกินก็จะต้องโดนอีกคดีหนึ่ง